เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเตรียมควักกระเป๋า
ขึ้นรถโดยสารเพิ่มหรือเปล่าต้องจ่ายเงินเพิ่มหรือเปล่า

เป็นบางเส้นซึ่งเป็นเส้นทางนำร่องสำหรับรถโดยสารมาตรฐานใหม่
เขามาตรฐานใหม่แบบใหม่เพราะว่าใหม่หมดทั้งคัน

เอี่ยมกริ๊บเลยเทคโนโลยีเขาบอกโอ้ใส่ไว้แล้วก็จัดเต็มเลย

เขาเปิดตัวกันไปเมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาของกรมการขนส่งทางบก

ออกมาวิ่งจริงและก็จะเก็บอัตราจริงด้วย
หลังจากที่เก็บอัตราที่มันน้อยกว่าปกติตั้งแต่

สำหรับรถโดยสารมาตรฐานใหม่เส้นทางสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์
ถึงโรงพยาบาลรามาธิบดีขึ้นทางด่วนด้วย
จะเริ่มเก็บอัตราใหม่ สิบสาม บาทตลอดสายทุกป้าย
วันนี้ไปจนถึง สิบห้า มีนาคมนี้
อธิบดีกรมการขนส่งทางบกนายสนิทพรมวงศ์บอกว่า
เส้นทางนี้ให้บริการตั้งแต่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ
แต่ว่าได้ชะลอการเก็บค่าโดยสารตามจริง
จากเดิมจะจัดเก็บเริ่มต้นก็คือ สิบสาม บาทไปจนถึง ยี่สิบห้า บาท

เพื่อให้ประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียง
เข้าถึงการให้บริการของรถมาตรฐานใหม่แบบนี้
และรู้จักเส้นทางเดินรถให้มากยิ่งขึ้น
รถโดยสารมาตรฐานใหม่เส้นทางนี้นะคะ
อยู่ในแผนปฏิรูประบบรถโดยสารประจำทางในกรุงเทพและปริมณฑล
ซึ่งกรมการขนส่งทางบกแนะนำร่อง
เปิดให้บริการให้ใช้รถโดยสารมาตรฐานใหม่
ปรับอากาศขนาด สามสิบเอ็ด ที่นั่งและมีที่ยืนด้วย
สามารถรองรับรถเข็นหรือว่าวิวแชร์ได้ใช่ฮะ
มีเสียงเตือนเปิดประตูปิดประตูก็เตือน
และมาตรฐานความปลอดภัยอื่นมีเยอะแยะ

เพราะว่ารองรับกับการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย

ขณะนี้ถึงที่ไหนแล้ว

มีรถให้บริการขั้นต่ำวันละ สี่สิบแปด เที่ยว
รองรับการเดินทางจากรอบนอกเข้าสู่ตัวเมืองกรุงเทพชั้นใน

ทั้งทางบกทางน้ำทางรางและทางอากาศ
โดยให้ผู้โดยสารสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ครับ